ของโต๊ะจีนในจังหวัดประจวบคีรีขันค่ะ
จะเดินไปเปิดประตูห้องน้ำ
ซึ่งเป็นประตูสังกษีในช่วงที่ฝนมันตกปล่อยลงมาเนี่ยนะคะ
เกิดไฟฟ้าดูดค่ะเสียชีวิตตรงจุดนั้นเลยนะคะ
และช่วงที่เกิดเหตุมีญาติคนหนึ่งพยายามจะไปช่วยเหลือ
ด้วยการผลักตัวออกจากจุดที่เกิดไฟดูด
เสียชีวิตตามไปด้วยสรุปแล้วเหตุการณ์ที่เสียชีวิตถึงสองคนนะคะ
ตำรวจสพอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขัน
พร้อมด้วยแพทย์และกู้ภัยไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์
อยู่ที่บ้านบึงใหญ่ค่ะหลังรับแจ้งเหตุมีคนถูกไฟดูดเสียชีวิต
จุดเกิดเหตุกำลังมีการก่อสร้างโกดังเก็บของนะคะ
เป็นการเก็บของสำหรับร้านโต๊ะจีนชื่อว่าร้านนกเล็ก
มีเสาปูนปักดินอยู่มุงหลังคากระเบื้อง
และมีการลากสายไฟไปยังห้องน้ำชั่วคราว
ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเป็นสังกษีทั้งหมดเลยนะคะ
และบริเวณห้องน้ำเนี่ยพบร่างผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านางสำลีสายสกลอายุหกสิบห้าปี
ส่วนนายนัทธพบเหล่างามอายุสี่สิบเก้าปี
ช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปถึงยังไม่เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางสำลีเจ้าของร้านโต๊ะจีน
กำลังตรวจตราความเรียบร้อยเกี่ยวกับการก่อสร้างโกดังเก็บของ
ซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านพอไปเปิดประตูห้องน้ำ
ประตูห้องน้ำมันทำด้วยแผ่นสังกษีทั้งหลังเลย

นายนัทธพบซึ่งเป็นคนงานแล้วก็เป็นญาติกันด้วย
เห็นเหตุการณ์แบบนั้นพยายามเข้ามาช่วยเหลือ
ด้วยการจับที่ลำตัวด้วยมือเปล่า แบบนี้สิคะ
มันก็เลยถูกไฟดูดและเสียชีวิตเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งรายด้วย
สาเหตุคาดว่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้ารั่ว
จากการที่มีการพาดสายไฟชั่วคราวจากโกดังเก็บของ
ขื่อหลังคากระเบื้องมาที่ห้องน้ำ
ประกอบกับช่วงนั้นฝนตกค่ะทำให้สายไฟอาจจะเปียกน้ำ
กระแสไฟฟ้าก็เลยรั่วไปยังสังกษีโดยเป็นโลหะ
ทำให้เกิดไฟดูดทั้งสองคนจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ